มีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมก็มีการตามจับกันอยู่ก็คือเรื่องของแก๊งข้ามชาติที่มาเปิดพนันออนไลน์ นะคะอืมครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ระบาดกันอีกแล้ว เป็นแก๊งจากเกาหลีใต้ ปรากฏว่ามีสาวไทยเป็นผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วเตรียมผลักดันกลับประเทศแล้วก็ไม่ให้เข้ามาประเทศไทยอีกนะคะ
กำลังเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชนบุรีพร้อมด้วยตำรวจภูทรเมืองพัทยาและตำรวจท่องเที่ยว
นำหมายค้นศาลแขวงพัทยาเข้าตรวจค้นห้องพักภายในอาคารชุดพิงผาคอนโดมิเนียมอยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
หลังจากที่สืบทราบว่ามีกลุ่มชาวเกาหลีใต้เข้ามาพักอาศัยแล้วก็มีพฤติกรรมการเล่นพนันออนไลน์
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคนนะคะเป็นชาวเกาหลีใต้สี่คนแล้วก็ผู้หญิงไทยอีกหนึ่งคน
ประกอบไปด้วยนายซองกวางฮุน นายยุนดองซอง นายชอยจีฮุน นายปาร์คบยองกุ๊ก
และนางสาวอภิวัลวงคำสิงยึดของกลางได้จำนวนมากนะคะ
มีทั้งคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคารเกาหลี
แล้วก็บัญชีรายชื่อลูกค้า จากการที่สอบสวนผู้ต้องหาสารภาพว่า
ร่วมกันเช่าห้องพักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นมาค่ะ
เว็บไซต์รับแทงพนันออนไลน์ กลุ่มลูกค้าอยู่ในเกาหลีใต้กว่าพันคนเลย
มียอดเงินพนันหมุนเวียนประมาณวันละ ห้า ล้านวอน
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ผู้ต้องหามีรายได้จากการเป็นเจ้ามือเดือนละกว่าหนึ่งล้านบาทอันนี้คือเฉลี่ยต่อคนนะคะ เฉลี่ยสี่คนเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อเดือนเนี่ย สามสี่ ล้านบาทเลยนะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าผู้ ครับ
หากลุ่มนี้เข้ามาอยู่ในไทยนานกว่าหกเดือนแล้วนะคะโดยช่วงสามเดือนแรก
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อน
แล้วก็ย้ายมาเช่าคอนโดหรูในเมืองพัทยา
นอกจากนี้แล้วตำรวจยังพบว่าในปาร์คบยองกุ๊ก
หนึ่งในผู้ต้องหานั้นเป็นบุคคลตามหมายจับของตำรวจเกาหลีใต้
ฐานปลอมแปลงเอกสารซึ่งสร้างความเสียหายมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งดำเนินคดีพร้อมกับผลักดันกลับเกาหลีใต้